เครียดถูกหลอกไปทำงานแคนาดา

เป็นแสนไม่ได้ไปก็ไปร้องทุกข์

ลูกไปด้วยสามขวบปรากฏว่า

อุ้มลูกฟับขึ้นรถไป

นางสาววาสนาเธอเป็นคน

สามีฉันเนี่ยอุ้มลูกสามขวบ

ขับหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้
ก่อนหน้านี้เธอกับสามีเคยไปทำงานด้วยกันที่ไต้หวันนะ
คือมีประสบการณ์ในการไปทำงานต่างประเทศอยู่แล้ว

อาจจะด้วยหมดสัญญาหรืออะไรก็ตามแต่

จ่ายเงินไปแล้วล่ะคุณผู้ชมทั้งสองคน
แต่ไม่ได้ไปไงถึงเวลานัดไม่ได้ไป
ก็เลยไปแจ้งความที่สพนสุวรรณพาลูกชายสามขวบไปด้วย
ระหว่างตำรวจสอบปากคำอยู่นะครับสามีมีอาการลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้นะ
แล้วก็อุ้มลูกชายขึ้นรถไปเลยออกจากโรงพักไป
ตอนนั้นติดต่อไม่ได้แล้วใจไม่ค่อยดี
เพราะมีคนไปเจอโทรศัพท์มือถือของสามีทิ้งไว้ข้างทางอีก
บอกตอนนั้นเธอเป็นห่วงลูกชายมากนะสามีสติหลุดไปแล้วนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เธอบอกว่า ก็กังวลใจอยู่
คือสามีเข้าใจผิดนึกว่าเธอไปคุยกับผู้ชายคนอื่น

มานี่ประมาณสองสามวันแล้วค่ะพี่แล้วแกน่ะบวกก็แกไม่ได้นอนด่าแกก็เก็บไปคิดหลายหนูก็บอกว่าหนูไม่ได้คุยกับใครเลยหนูตื่นเช้าคือหนูไปทำงาน
ทำงานกลับมา เราเราก็มาอยู่ดูลูก โดนถูกหลอกไปแคนาดาหนูก็เลยมาแจ้งความ

ค่าหัวคนละห้าหมื่นค่ะกำลังมาแจ้งความเอาเงินคืน

ล่าสุดคุณผู้ชมคุณอรัชพร
เจอแล้วอัธพลเจอแล้วครับ
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำตาหมู่อยู่ที่นางรองบุรีรำ
ครอบครัวขับรถไปหาเลยร้อนใจนางสาววาสนา
เห็นปั๊บเห็นลูกเห็นผัวปั๊บ
โอ้โหดีใจร้องไห้ฮะ

ลูกปลอดภัยนะพี่ปองเป็นไงบ้าง

นะ

เขาบอกว่าเมื่อคืนพาลูกไปนอนอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองโคราชนะแล้วรถอะพี่รถอะ
รถเขาบอกเขาจำไม่ได้ว่าไปจอดไว้ไหน
แต่พอถามว่าทำไมพาลูกขับรถหนีไป

เหรอพี่รู้ไหมว่าทุกคนเขาเป็นห่วงอะพี่พาลูกกินข้าวกินอะไรไหมพี่ กินกิน

เขาตามหาเลยนะพี่ ครับครับ ค่ะพี่ขอกลับไปพักค่ะ โอเคพี่นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ช่วยค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่ แล้วพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้เครียด ครับไม่เป็นอะไร ไม่ครับไม่
อะไรใช่ไหมพี่ ไม่ครับไม่ ไม่ค่ะเกกลับมาแล้วค่ะ นาง
สัมผัสบุญทีนะของคุณอัตภพลเขาเนี่ยเล่าบอกว่า
ระหว่างจอดรถอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองตาหมู่
จู่เห็นอัฐพลนั่งแท็กซี่มากับลูกชายสามขวบ

ตอนแรกไม่รู้นะว่าหลานพาลูกหนีมานะครับ
อัตภพลมาบอกเธอว่ามีคนตามฆ่า
อย่าถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนะเดี๋ยวมันจะตามเจอ
เขาบอกแบบนี้เธอเห็นท่าไม่ดีรีบ แอบโทรไปบอกพ่อของอัธพลเขาเลย
ก็รู้ว่าหลานนี่มีอาการหลอนแล้วพาลูกหนีมาก็พยายามปลอบนะครับ
กลัวจะตะเลิศตอนนั้นก็รอจนครอบครัวมารับนี่แหละครับ